วันนี้มีความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองที่เกิดขึ้นกับหลายพรรคนะครับ
โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐนะครับแม้ว่าการเลือกตั้งจะผ่านพ้นไปแล้ว
กำลังรอผลการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่ามีการยื่นฟ้องร้องกันหลายอย่างนะครับ
พลังประชารัฐเองถูกยื่นร้องเรียนหลายเรื่องจนถึงขั้นนำไปสู่การให้ยุบพรรคด้วยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามจากรายงานครับ
มีหลายกรณีนะครับที่เรามี ที่เรามีหลักฐานชัดเจนว่ามีสื่อมวลชนหลายสำนัก
เอาข้อความที่ไม่เป็นจริงแล้วทำให้เกิดความเสียหาย
กับผมและหรือพรรคอนาคตใหม่ มาปั่น ซึ่งผิดกฎหมาย
สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมก็ต้องบอกว่าความอดทนของคนมีขีดจำกัด
ความอดทนของคนมีขีดจำกัด ขณะที่พรรคอนาคตใหม่กำลังเผชิญวิบากกรรม
กรณีถือหุ้นในธุรกิจสื่อทั้งของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
และคดีของนายภูเบศเห็นหลอดผู้สมัครสอสอเขตสอง
ตัดสินให้ถอนชื่อนายภูเบศออกจากการประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสอสอ
มาวันนี้ทิศทางข่าวกำลังพลิกกลับไปที่พักพลังประชารัฐ
เมื่อทั้งนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม

พักเพื่อไทยและพักอนาคตใหม่
พร้อมใจกันยื่นร้องให้กรกตตรวจสอบว่า

ครองหุ้นในกิจการสื่อรวม สองร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น

กรณีสัญญาว่าจะให้ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง
ก็เพื่อจรรโลงความ เป็นนิติรัฐของประเทศ
เพื่อสร้างความเท่าเทียมเสมอภาค
ปราศจากการเบี่ยงเบนในการตัดสิน
ในเรื่องที่เห็นว่าผิด
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทางพรรคพลังประชารัฐก็ดี
คุณชาญวิทย์ก็ดีนะหรือประชาชนทั่วไปก็ดี
คิดว่าอย่าคิดนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทำลาย
เรื่องโกรธกันหรืออะไรกันนะครับ
ผมทำหน้าที่ของผมนะครับเท่านั้นเอง
วันนี้ผมมาว่าพรรคพลังประชารัฐพวกเราคงพูดไปเยอะแล้ว
แต่พี่น้องครับ ผมจะมาบอกในนามตัวแทนของพรรคสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่ง พรรคพลังประชารัฐจะมาแก้ปัญหาชีวิตของพี่น้อง
เรื่องแรก บัตรสวัสดิการ พี่น้องรู้จักไหมครับ
ชอบไหมครับ เอาไม่ชอบเหรอ ชอบหรือไม่ชอบ
เอาเพิ่มไหม ได้ตังค์เพิ่มเอาไหม ได้ของเพิ่มเอาไหม เอาถ้าเอาเลือกพรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐจะทำบัตรสวัสดิการให้เพิ่มสิทธิ์
และสำคัญมีคนตกหล่น

คนแก่ คนท้อง
พลังประชารัฐจะเพิ่มสิทธิ์ลงไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ถ้าอย่างนี้น่าเลือกไหมพรรคพลังประชารัฐพี่น้อง

เป็นการลงพื้นที่ปราศัยใหญ่ของพักพลังประชารัฐที่จังหวัดลบบุรี
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จนนายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการพัก
ถูกร้องเรียนและตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้หรือไม่

จะให้เงินอสมเพิ่มจากหกร้อยเป็น หนึ่งพัน บาท
ไม่นานก็มีมติคณะรัฐมนตรี
อนุมัติงบประมาณดังกล่าวให้อสม.

ก่อนมีการเลือกตั้งเพียงสองวัน

หรือสั่งระงับสิทธิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้ง

ที่ผู้สมัครจากภักดิ์พลังประชารัฐ
เข้าข่ายจะได้รับเลือกตั้งเป็นสอสอ

และสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่
อดคล้องกับนายศรีสุวรรณจัญญาที่ระบุว่า
กรณีนี้เป็นประเด็นสำคัญที่กรกตต้องพิจารณา

ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บ๑และวงเล็บ๒

ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอหรือไม่
กรณีที่เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ไปหาเสียงที่ลพบุรีนะครับ
เมื่อต้นเดือนกุมภานั้นไปสัญญิงสัญญาว่าจะให้
ว่าจะเพิ่มเงินในบัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนั้น
พูดอย่างนี้ในการหาเสียงเข้าข่ายความผิดหรือไม่
เนื่องจากว่าคุณสนทิรัฐนั้น
ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี

หรือนั่งอยู่ในคอลโมของพลเอกประยุทธ์แล้ว

เป็นการพูดถึงนโยบายเป็นเรื่องปกติ

เพราะต่างพูดถึงนโยบายของตัวเอง

เชื่อว่าคนที่นำคลิปออกมาเผยแพร่
ต้องการหวังผลทางการเมือง
ด้านนายพุทธิพงศ์ปุณกันแก่นำพัก
และผู้บริหารของพักพลังประชารัฐ
และพิจารณายุบพักพลังประชารัฐ

ถูกอายการสำนักงานคดีพิเศษ
สั่งฟ้องในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏ
มั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป

ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย

และร่วมกันขัดขวางการปฏิบัติงาน
ของคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน